ส่วนเรื่องของการอนาจารย์เด็กเนี่ยนะครับ
ล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ย

ส่วนมากผู้ก่อเหตุมักจะเป็นคนใกล้ตัว

อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ

มีเด็กอยู่ทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ

ถูกช่างทำสีรถยนต์แถวบ้าน

แจ้งความที่สพสเม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เป็นพ่อกับแม่ของเด็กหญิงสองคนนะครับ
คนหนึ่งอายุแปดขวบกับหกขวบ
ไปแจ้งความกับตำรวจว่าลูกเนี่ย
ถูกกระทำอนาจารย์โดยช่างทำสีรถยนต์แถวบ้าน
ล่อลวงลูกของพ่อกับแม่สองคนเนี่ยนะฮะ
ไปกับเด็กผู้หญิงเก้าขวบอีกหนึ่งคน

โดยพาเด็กไปแล้วก็ใช้พฤติกรรมก็คือ
ใช้มือล้วงเข้าไปในกางเกงของเด็กผู้หญิงทุกคนเลยสามคน
แล้วก็ให้เด็กผู้ชายเนี่ยใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้
โดยให้กินน้ำอสุจิด้วย
อันนี้พ่อกับแม่เขาบอกตามคำให้การของเด็กนะ
อ้างกับเด็กว่าถ้ากินเข้าไปจะทำให้ร่างกายแข็งแรง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของอู่แห่งหนึ่งในตำบลห้วยกะปิ
เป็นอู่ที่แบบรับตาคนเมื่อแปดมิถุนายน
เด็กหญิงผู้เสียหายคนหนึ่งบอกว่า คนงานที่อยู่ในอู่เนี่ย เรียกกันว่าลุงนะ
ลุงคนนี้อยู่ในอู่หลังจากทำอนาจารย์พวกเด็กแล้ว
ก็ได้พูดจาหวานล้อมว่าเออที่บ้านของลุงเนี่ยมีของเล่นเยอะนะ
ถ้าอยากได้อะไรก็จะซื้อให้แต่ว่าไอ้ที่ทำกันไปในวันนี้อย่าไปบอกใครนะ
ก็จะซื้อให้ ค่ะ เขาขู่อะไรหนูไหมลูก ไม่ขู่ค่ะ ใช่เขาบอกเขาบอกว่าห้ามบอกใครห้ามบอกห้ามบอกใครมันคือยาผีบอกถ้าเกิดบอกมันจะกินไม่ได้แล้วมันก็จะ ไม่ร่างกายแข็งแรงค่ะ เขาบอกว่าห้ามบอกใครอะไรเงี้ย

คือพ่อกับแม่ของเด็กหญิงสองคนที่เป็นสองในสี่ที่ถูกอนาจารย์เนี่ย

คุณเขียนมาสอนนี่เขายอมรับเพราะพ่อ
ทำงานขับรถต้องไปทำงานต่างจังหวัด

ก็ต้องไปทำงานก็ให้ลูกเล่นอยู่แถวห้องเช่านั่นแหละ

ถูกกระทำไปแล้วเมื่อแปดมิถุนายน

ไปบอกป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้าน

เพราะเกรงว่าไอ้ผู้ชายคนนี้
มันจะไปทำกับเด็กคนอื่นอีก
เป็นห่วงลูกว่าพ่อแม่ทำงาน

อยู่เล่นกับเพื่อนผม ครับอยากให้ตำรวจไปจับเลย ไม่อยากให้มี
ครับ พวกก็ชวนไป จะไปทืบเขาเราก็ไปทืบเขาเราก็ติดคุกอีก ลำบากอีกเราก็ให้ตำรวจไปคุยกันดีกว่าจับเลยมันเนี่ย แต่ถ้าเราไปตีเขาทืบเขาเราก็ติดคุกอีก ลำบากเราอีก อ่าก็

ไปตามหาผู้ชายที่เด็กบอกว่าเนี่ยรู้
ลุงเนี่ยนี่ฮะอายุห้าสิบสองปีแล้ว
ก็ไปคุมตัวได้ตอนกำลังทำงานอยู่ให้การภาคเศษนะ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งอะไรกับเด็กคืออย่างมากเนี่ย
เขาก็คือเขาชอบไปช่วยตัวเองสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
แต่จะไปทำในที่รับตาคนไม่เคยไปเกี่ยวข้องอะไรกับเด็ก
นี่เด็กสี่คนนะถ้าเด็กจะโกหกนี่คือเด็กสี่คนนะ
แต่ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเขาจะแก้ตัวจะอ้างยังไงก็ได้
มันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานอะใช่

เบื้องต้นตำรวจบอกเดี๋ยวหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ
ก็ต้องถามเด็กต่อหน้าสหวิชาชีพด้วยนะครับ

ได้หลักฐานชัดเจนก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับ

ปล่อยลูกปล่อยหลานไว้นี่ไว้ใจไม่ได้จริงนะคะ